ถ้าหมูกงหมูกรอบใครก็ชอบทาน

ชอบสิ ชอบค่ะ ชอบสุด
เองก็ชอบเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปทานร้านนี้
หมูกรอบของเขากรอบกรอบ
เรามีเทคนิคในการทอดที่ไม่เหมือนใคร
มันทำให้ทุกอย่างมันกรอบเลยอะครับ
หมูกรอบวงเวียนใหญ่นะครับ

ผมก็เริ่มมาจากผมช่วยพี่สาว
ที่ขายหมูกรอบอยู่ที่วงเวียนใหญ่

แล้วก็ลูกค้าก็ถามเราทุกวันว่ามีหมูกรอบไหม
ทางพี่สาวก็ไม่อยากเอามาขาย
ผมก็เลยบอกถ้าไม่อยากทำผมขอทำหมูกรอบเอง
ผมก็เลยเข้าไปหาข้อมูลในชมรมคนรักหมูกรอบแห่งประเทศไทย
พอดีได้ไปเจอพี่คนหนึ่งที่เขาเก่งเรื่องหมูกรอบ
ก็เป็นที่มาที่ว่าทุกวันนี้ที่เขาสอนให้ผมทอดหมู
ใช้ส่วนท้องหรือราวนมของหมูครับ
ซึ่งมันจะมีมันกำลังดีไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปครับ
ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาทำบัวลอยหรือทำกล้วยทอด
เขาก็ใช้ใบเตยมันน่าจะมีผลกับน้ำมันแน่
ก็เลยลองเอามาทำดูครับ
ตั้งแต่นั้นเลยเราก็เลยรู้ว่าอ๋อ
ใส่ใบเตยแล้วน้ำมันจะอร่อยครับ
เรามีเทคนิคในการทอดที่ไม่เหมือนใคร
ทั่วไปเขาจะทอดครั้งเดียวแล้วก็เอามาขายเลย
แต่ของเราทอดถึงสามถึงสี่ครั้ง
คือทอดรอบแรกให้หนังฟูมากที่สุด
ทอดรอบที่สองต้องทำให้หนังแห้งที่สุด
เพื่อว่ามันจะไม่กลับมาเหนียวอีกครั้งหนึ่ง
ทอดรอบที่สามก็คือทอดด้วยกระทะไฟร้อนเลย
เพื่ออุ่นให้ลูกค้ากินร้อนด้วย
แล้วก็หนังก็จะฟูนุ่ม
มีซอสหวานนะครับรสชาติก็ใกล้เคียงกับซีอิ๊วหวาน
น้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งก็คือน้ำจิ้ม

รส ลูกค้าคนนี้เป็นนักชิมแล้วเขาเอาไปลงในเฟซ
ตั้งแต่นั้นมาก็ร้านเราก็พลิกมาขึ้นมาเรื่อย
จนวันนี้ก็ยอดขึ้นมาเป็นสิบเท่าแล้วครับ
ตอนนี้ยอดขายของเราประมาณวันละ ร้อยยี่สิบ กิโลครับ
ร้านเราขายขีดละเจ็ดสิบโลละเจ็ดร้อยนะครับ
แบ่งเป็นขั้นต่ำหนึ่งขีดนะครับ

ร้านของเราตั้งอยู่อนุสาวรีย์พระเจ้าตากศิลป์นะครับ
เปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์
ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง สองทุ่ม
เบอร์โทรที่ร้านนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด แปด สอง สอง ครับ อย่าลืมมาชิมหมูกรอบของเรานะครับ หมูกรอบเฮียหมิง
กรอบฟูนุ่มละลายในปากครับ
ฟูนุ่มละลายในปาก ชอบสโลแกนเขาดีจริง
ค่ะลองไปพิสูจน์ความอร่อยกันที่วงเวียนใหญ่นะ